ว่าเอ๊ะตกลงแล้วถ้าเราเห็นคลิปแบบนี้

เราจะสามารถเชื่อได้มากน้อยขนาดไหน

ประสบการณ์ในโรงพยาบาลเชื่อว่าทุกท่านต้องมี
จะมากจะน้อยเจ็บป่วยนอนแอดมิตรอะไรยังไง

เคยเคยนอนเฝ้าคุณแม่นอนเฝ้าน้องอะไรอย่างนี้

แล้วลิฟต์กลางคืนในโรงพยาบาลนี้

เขาเห็นสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น
ก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้

หูยขนลุก

มีคนไข้คนอื่นอีกสามเตียง

หันไปดูเอ้าทำไมเตียงที่ไม่มีคนนอน

มันเป็นประตูเซ็นเซอร์แบบต้องมีคนเดินผ่าน

คืนวันพระใหญ่อาสานหบูชา

เธอเอาคลิปนี้โพสต์ลงในสังคมออนไลน์

โอ้โห คนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์

ก็คิดกันไปได้ต่างนานาแหละ ค่ะ

ไม่ขอบอกว่าที่ไหนกันแล้วกันทางโรงพยาบาลเขาชี้แจงแล้วเดี๋ยวท่านรอฟัง

คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุข
ไปหาเจ้าของคลิปเลยนะฮะ
ให้คุณกิติศักดิ์ไปเพราะว่าเขาเหมาะสมที่สุดแล้ว

แล้วไม่น่าจะกลัวอะไรอีกแล้ว ตีก็ไปคุยนะครับเจ้าของคลิปคือนางสาวนัฐกาศรีภัยบูลนะครับ
ต้องไปนอนห้องผู้ป่วยรวมคืนแรกไม่มีอะไรคืนที่สองตรงกับวันพระใหญ่
คืนวันอาสานหบูชาพอดีประมาณสี่ทุ่มกว่าเธอนอนอยู่ห้องคนไข้รวม
ในห้องยังมีคนไข้อยู่อีกสามคนก็นอนหลับอยู่แล้วได้ยินเสียงออดออดแอดแอด
เหมือนมีคนขยับอยู่บนเตียง ก็พยายามดูว่าเตียงไหนก็ต้องแปลกใจ
เพราะเสียงที่ดังนั้นมันไม่ใช่เตียงที่มีคนนอนแต่เป็นเตียงที่ไม่มีคนนอนฮะ
ก็เหมือนในคลิปนี่แหละ แล้วทำไมมันถึงดัง เธอก็พยายามใช้สายตาเพ่งดู
ก็แปลกใจเนื่องจากบนเตียงที่เหมือน แบบเหมือนมีไอ้ตรงหมอนมันเหมือนมีคนนอนอยู่อะ มันยุบได้อะ ค่ะ
ก็รีบหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็เอากล้องจากมือถือมาถ่ายเอาไว้นะครับ
หมอนที่เตียงแล้วก็ที่เตียงมันก็มีการยุบตัวลงอีกยุบขึ้นแล้วยุบลงแล้วก็ขึ้นมา
เธอก็ตกใจมากตอนนั้นตกใจจนขนลุก แล้วก็ไปเห็นว่าประตูทางเข้าออก
ห้องคนไข้รวม อยู่ดีๆมันก็เปิดปิดเองได้ ซึ่งประตูนี้ไม่ใช่ประตูที่จะต้องใช้คนกดสวิตช์นะอ่า
เธอบอกว่าไม่ใช่ประตูเซ็นเซอร์นะต้องใช้คนกดสวิตช์ซึ่งตอนนั้นไม่มีคนอยู่
เธอก็เลยรีบนอนคลุมโปรงฮะแล้วก็หลับไปจนถึงเช้าเช้าก็ออกจากโรงพยาบาล
ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นคืออะไรแต่เธอบอกว่าไม่ได้ตาฝาดแน่
ไม่ได้เกิดจากฤทธิ์ยาที่หมอใช้รักษาแน่นอนแล้วก็มีหลักฐานก็คือคลิปที่ถ่ายเอาไว้ ยุบ หมอนมันยุบก่อนแล้วก็มีเตียงอะร่องเหมือนคนนั่งอะค่ะยุบลง ทีนี้เราก็หันหันทั้งตัวทีนี้หันเต็มตัวเลยไปนอนจ้องเลยว่ามันยังยุบจริงอยู่หรือเปล่าเราเป็นคนที่ไม่
ผีไงก็เลยจ้องเลยว่ามันชัวร์หรือเปล่า พอทีนี้มันยังยุบอีก เราก็เลยเอาโทรศัพท์อะค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ซูมเข้าไปอะค่ะ นั่นแหละแล้วก็พอซูมมันก็ยุบเหมือนคนนั่งแล้วก็ลงจากเตียงดังแอด
แล้วไฟก็ตกตามคลิปเลยอะค่ะพี่แล้วพักหนึ่งอะประตูอะค่ะก็เปิดขึ้น
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ก็กลัวค่ะพี่
เมื่อกี้เสียงติถามใช่ไหม ทำไมต้อง เอาให้เข้ากับบรรยากาศ ทำเสียงแสม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอบอกว่าเพิ่งเจอเป็นครั้งแรกนะครับ
ในการไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลยืนยันว่าไม่ได้สร้างเรื่องขึ้น
เพื่อจะเรียกกระแสอะไรในโลกโซเชียลในเฟซบุ๊คที่เธอขายของออนไลน์
แล้วก็เตรียมจะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับสิ่งที่พบเจอนะ
วันนี้เราก็สอบถามไปทางโรงพยาบาลนะครับ ก็คือทางโรงพยาบาลเขาก็ให้เราเข้าไปดูนะ
แต่ขออนุญาตไม่ถ่ายภาพกันแล้วกันนะครับก็ไปดูห้องคนไข้รวมที่ถูกระบุเอาไว้
พบว่าประตูเข้าออกห้องคนไข้ไม่ใช้ระบบเซ็นเซอร์การเข้าออกนะครับ
พยาบาลที่อยู่ในห้องติดต่อเยี่ยมจะเป็นคนโกรธกดเปิดปิดประตู
ไม่ใช่เซ็นเซอร์นะไม่ใช่ว่าเดินผ่านแล้วมันเปิดปิดเอง

ต้องมีคนกดอะแต่ไม่รู้ว่าอันนี้ที่เธอถ่ายคลิปอะไม่รู้มีใครกดอะไรยังไงหรือเปล่า
พยาบาลต้องเป็นคนกดปุ่มเปิดปิดประตูเวลามีคนเข้าออก
ซึ่งทาง โรงพยาบาลนะครับล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลแห่งนี้
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในสมุทรปราการเห็นคลิปแล้ว
ชี้แจงบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น น่าจะเกิดจากไฟตก
ทำให้เครื่องสำรองทำไฟทำงานต่อแล้วประตูระบบ อัตโนมัติตรงเนี้ย
จะใช้ระบบคนเปิดปิดอะไรก็แล้วแต่แต่พอไฟตกปุ๊บมันก็มีการ
ของเครื่องสำรองไฟดังขึ้นมาทันทีแล้วประตูมันก็ปิดเปิด
เอง อ่าเห็นไฟดับในคลิปใช่ไหม แล้วผอผู้ช่วยผอโรงพยาบาลบอก ค่ะ ใช่
มันจะมีเสียงเครื่องสำรองไฟที่มันทำงานไงประตูมันก็
รีเซ็ตตัวนะครับ ส่วนกรณีที่คนไข้บอกว่า มันมี เสียงอะไร
เหมือนอยู่ในห้องเนี่ยก็เนื่องจากวันเกิดเหตุห้องรวมคน
ไข้มีแปดเตียงมีผู้ป่วยซึ่งเป็นผู้หญิงและผู้สูงวัยอยู่
ด้วยนะครับ อาจจะเกิดจากคนไข้บางคนที่ไอหรือทำธุระ
ส่วนตัวก็เป็นได้แม้ว่าเตียงจะไม่เต็มยืนยันว่าทั้งหมด
มันมาจากระบบไฟฟ้าไม่ใช่สิ่งเร้นลับอะไร ที่ผ่านมาสิบกว่า
ปียืนยันว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ เรื่อง
ขัดข้องไฟตกพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องใหญ่ไม่ต้องกลัว
เพราะโรงพยาบาลเขามีระบบไฟสำรองกรณีฉุกเฉินรับมืออยู่
แล้ว อ้าวแล้วเตียงที่ขยับเองอะ ก็ส่วนมากเตียงก็เป็นเตียงไฟฟ้านะ
อาจจะใช้รีโมท เตียงอื่นอาจจะไม่ มันก็ต้องขยับทุกเตียงสิ
มันก็ต้องอะขึ้นขึ้นลงลงทุกเตียงไหม เอาเหรอ ไปค่ะพักครู่เดียว ไม่ไป ไป ไปไหม ไปโรงพยาบาล